ฮานะคุณผู้ชมเพราะว่าแบบหลายอย่างนะ
คือเป็นแหล่งรวมความแซ่บของนางงามนะ

แล้วก็เป็นแหล่งรวมดราม่าทุกอย่าง
ราม่าตั้งแต่นางงามยันบอสผู้บริหารของเขาไปเลย
ล่าสุดวันก่อนฉันไปเจอพี่นวัดยังไงเธอ

เพราะว่าเรารู้สึกว่าไม่พอใจนะ
ที่มีคนคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้าง

สาวงามในเวทีการประกวดของพี่นวัดนั่นเองนะคะ

ด้วยความอะไรแก้ปัญหาด้วยการใช้เงินกันไปเลย

ตามล่าเลยตามล่าหาชาวเน็ตอวตารนะ

โพสต์ข้อความหยาบคายให้ร้ายเวทีของเขา

บอกว่าขอประกาศใช้เงินเลย

ใครเจอตัวคนที่โพสต์คนนี้นะคะ
เอามาเลยเดี๋ยวจัดการให้เลย
ให้ใส่สะพายด้วยไหมคะ อาจจะให้ด้วยเออเดี๋ยว

พี่นวัดกันหน่อยว่าเกิดเรื่องเกิดราวอะไรกันบ้าง
ถึงขั้นต้องให้โมโหขนาดนี้ค่ะ

แล้วก็ได้อีกหนึ่งคนนะครับ
ซึ่งก็ได้ทั้งบัตรประชาชนได้ทั้ง

แบบอย่างในสังคมเพราะว่าคนเราเนี่ย
จะใช้ชื่อจริงก็ได้ชื่อปลอมก็ไม่ได้รังเกียจนะ

แล้วที่บอกว่าพูดได้บ่อแสได้แสนนึงนี่

หนูเดินตั้งนาน เดี๋ยวเวลาจะให้เงิน

เพราะว่าตอนนี้เก็บชื่อนี้เขาไว้ก่อน

คือตอนที่เชอรี่ไปที่จังหวัดภูเก็ตนะ

บอกว่าอย่าแบบวิพากษ์วิจารณ์กันแบบในด้านลบขนาดนี้นะ

ซึ่งนางงามแฟนคลับนางงามเขาสันนิษฐานกันว่า
อาจจะเป็นคอมเมนต์นี้หรือเปล่าที่ทำให้พี่นวัดเดือดจนทนไม่ไหว

คุณผู้ชมแรงมากแล้วก็ไม่ใช่แค่ชาวเน็ตที่ไม่หวัง
ดีนะคุณมีอีกเรื่องหนึ่งให้ปวดหัวอีก
สำหรับเรื่องชุดว่ายน้ำที่สาวงามใส่ประกวดกันรอบวันก่อนนู้นนะคะ
วิพากษ์วิจารณ์หนักจากฝีปากของอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ

เจ้าตัวยืนยันค่ะว่าไม่อยากคิดจะมีเรื่องมีราวอะไร
เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยก็เคยยกมือไห้เคยร่วมงานกันอยู่
แต่อันนี้มันรูปสาวประเภทสองเปล่าเกี่ยวไหม
นี่อาจจะเป็นรูปน้องในงานนี่ไง

ก็ไม่อยากให้มีเรื่องมีราวส่วนตัวกันนะครับ

แล้วก็จะทำให้สาวงามผู้เข้าประกวดต้องมาเสื่อมเสียค่ะ
นั้นก็รอดูว่าอาจารย์จะลบออกไหม

คนดูเข้าไปเยอะเท่าไหร่ก็ซ้ำเท่านั้น
เราก็ให้ทางกฎหมายดูแลอยู่นะตอนนี้
แต่ว่าตอนนี้เราไม่อยากมีเรื่องกับท่าน
เพราะท่านเป็นผู้ใหญ่เราก็เป็นเด็ก
แต่เราขอความยุติธรรมให้น้องว่า
น้องไม่ได้เอาน้องสาวออกมาตากลมทั้งเจ็ดสิบเจ็ดคน

ว่าท่านเอาภาพน้องสาวเจ็ดสิบเจ็ดคนเนี่ยมาจากไหน

ทำให้แบบเรามีการทำงานที่หนักขึ้น
กลายเป็นว่าต้องมานั่งดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง
มันดูวุ่นวายไม่สร้าง
แล้วก็ไม่คิดจะอยากสร้างด้วยวิธีนี้
น้องสาวเจ็ดสิบเจ็ดคนที่พี่นวัดหมายถึง

หมายถึงจิมิของสาวผู้เข้าประกวดนั่นเองนะคะ

แล้วก็นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในการโชว์ในการเข้าประกวดนั่นเอง
วันก่อนเนี่ยรอบชุดคานิวาลเขาเดินกันไปทั่วหาดป่าตองในจังหวัดภูเก็ตเลย
ก็เลยอาจจะมีกระแสวิพักษ์วิจารณ์รวมไปถึงชุดนางงามที่ไฮคัทไปนิดนึงนะคะ
แล้วก็มีกระแสนึงเขาเมาส์กันอีกว่า
ตกลงมาจัดในเมืองไทยปีนี้ไทยเป็นเจ้าภาพจริงหรือเปล่า
พี่นวัดผู้คร่ำวอร์ดในวงการนางงามคุณเขาบอกเขาไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวด้วยหรอก
แต่ถ้าเกิดว่าปลายเดือนนี้ยังไม่มีอะไรคืบหน้า
เท่านั้นแหละเขาว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ
พี่นวัดไม่เกี่ยวเพราะอย่างนี้มันคนละเวทีกัน